สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงศูนย์ไทยในต่างแดน
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรัฐสมวาน
ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
เผยแพร่คลิปประวัติศาสตร์ครั้งเสด็จเยือนสหรัฐเมื่อปี
สองพันห้าร้อยสาม ครับ ถวายการเลี้ยงพระกระยาหารค่ำเป็นพระเกียรติ
และรับเสด็จเป็นทางการแด่พระราชอาคันตุกะ
ไปร่วมงานสำคัญนี้ด้วย เพื่อเทิดทูนพระเกียรติทั้งสองพระองค์

เครื่องอิสริยาภรณ์สูงถวายการเลี้ยง
นี่คือวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
เสด็จข้ามร่วมงานเลี้ยงพระกรยาหารค่ำ
จัดถวายแด่ทั้งสองพระองค์ณธรรมเนียบขาว
เนื่องในวาระเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา
อย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช
คลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย

เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
และชุมชนชาวไทยในจังหวัดเสียมราช
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรสมวานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการนี้เอกอัครราชทูตได้นำผู้ร่วมงาน หนึ่งร้อย คน
ตั้งจิตยืนแสดงความอาลัยเป็นเวลาเก้านาที
ก่อนจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้สวดพระอภิษฐรรม
และผู้แทนชุมชนชาวไทยได้ถวายภัตตาหาร
และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เพื่อถวายพระราชกุศล
ส่วนทางด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาน ถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงราชการที่เก้าณธรรมเนียบเอกอัครราชทูต
โดยนิมนต์พระสงฆ์จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหาร และวัดป่าโคเปนเฮเกน
เพื่อประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมเจริญจิตภาวนาและทอดผ้าบางสุกุล
โดยมีพระเทพปริยัติวิมลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
เป็นประธานสวดพระอภิษฐรรมและเจริญจิตภาวนา
โดยมีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตทีมประเทศไทยและชุมชนไทยเข้าร่วมด้วย
สถานเอกอัครราชทูตในกรุงปาร์คสาธารณรัฐเช็กได้ร่วมกับวัดธรรมกิติวงศ์
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรสมวานเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยมีนายนรงศศิธรเอกอัครราชทูตณกรุงปรากเป็นประธานในพิธี
และมีพระครูโสภิตธรรมรังศรีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชโอรสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พร้อมด้วยพระสงฆ์วัดธรรมกิติวงศ์
ในโอกาสนี้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยครอบครัว นักศึกษาไทย
และชาวไทยในสาธารณรัฐเช็กได้เข้าร่วมในพิธี
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
เช่นเดียวกับสถานกงศูนย์ใหญ่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ร่วมกับทีมประเทศไทยจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรัฐสมวาน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณ วัดไทยในเมืองโอซาก้าโดยมีประชาชนชาวไทยและชาวญี่ปุ่นเข้าร่วม
ในโอกาสนี้ยังได้ร่วมกันถวายพัฒนาหารแด่พระพิสุขสงฆ์
รับฟังการสวดพระอภิษฐรรมและร่วมกันเจริญจิตภาวนาเป็นเวลาเก้านาที
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างเนืองแน่น
ตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีส่งบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน
นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าถึงแม้ผู้ที่มาสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จะต้องต่อคิวยาวเหยียดบริเวณท้องสนามหลวงเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร
แต่ประชาชนที่นี่ก็ไม่แสดงออกถึงความย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดครับ